คราวนี้เป็นเอ่อจะพูดยังไงดีมีมีตัวละครสามคนอืม

ผู้หญิงเนี่ยมีแฟนเลิกกันไป
เป็นแฟนเก่านะครับอะแล้วมีแฟนใหม่ ปรากฏว่าแฟนเก่าคนนี้
เห็นว่าผู้หญิงพาแฟนใหม่มาอยู่ที่บ้านอืม
ทนไม่ได้ครับของขึ้นหึงมากแต่แต่เลิกแล้วนะ
เลิกแล้วบุกไปเลยเอามีดจะไปแทงแฟนใหม่ ครับ
ก็ต่อสู้กันชุลมุนนะคะเจ็บสาหัสกันไปทั้งคู่เลยนะคะ
ตำรวจภูทรแหลมชะบังเข้าตรวจสอบเหตุทะเลาะวิวาสที่ด้านหลังหอพักในอำเภอศรีราชา
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้บาดเจ็บสองคนค่ะ
นายธนพลเทพนรงวัยสามสิบสามปีคนใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยค่ะ
มีบาดแผลฉีกขาดบริเวณท้ายถอยแล้วก็ตามลำตัวเพราะถูกมีดแทง
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนคือนายมนชัยมั่นคงการค้าสกุล
อายุสามสิบหกปีนั่งถอดเสื้ออยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ก็มีบาดแผลฉีกขาดบริเวณหน้าอกและศีรษะ
ที่เกิดจากการถูกมีดแทงเหมือนกันและที่พื้นมีมีดยาวหล่นอยู่
เบื้องต้นทีมอาสากู้ภัยก็เร่งปฐมพยาบาล
แล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บทั้งคู่ส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชานะคะ
สอบถามนายสำเริงธรรมกายผู้เห็นเหตุการณ์
มันเกิดอะไรกันขึ้นเขาบอกว่า
นายมนชัยเนี่ยมักจะแวะเวียนมาหาผู้หญิงฝ่ายหญิงที่เป็นอดีตภรรยา
ซึ่งอาศัยอยู่กับนายธนพลแฟนใหม่ไปแล้วในห้องเช่าแห่งนี้
แวะเวียนมาหลายสัปดาห์แล้วค่ะจนกระทั่งก่อนเกิดเหตุ
นายมนชัยเนี่ยถือมีดเข้ามาแล้วบุกเข้าไปกระหน่ำแทงนายธนพลเลย
เกิดการต่อสู้กันขึ้น
ตัวเขาเองที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะกับเพื่อนข้างห้อง
ก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยกันห้ามปรามแล้วก็แจ้งตำรวจมาช่วยระงับเหตุค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็คาดการณ์ว่าน่าจะมาจากปมเหตุหึงหวงแหละ
เพราะว่านายมนชัยเนี่ยอาจจะหึงหวงอดีตภรรยาแล้วก็บันดาลโทษะก่อเหตุขึ้นมา
ก็ต้องรอให้ทั้งสองคนอาการดีขึ้นซะก่อนนะคะ
ถึงจะสามารถเรียกมาสอบปากคำหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปได้